มีข่าวดีสำหรับประชาชนที่อยู่ในแถบของพื้นที่ภาคอีสาน
คุณผู้ชมจะออมจะกู้จะขอสินเชื่อ

เขามีการจัดงานที่มีการลงทุนที่หลากหลาย
คือมหากรรมการเงินโคราชครั้งที่ สิบเอ็ด
จัดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
อดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานมหากรรมการเงินโคราชครั้งที่
มีธนาคารสถาบันการเงินรวมทั้งหน่วยงานของรัฐเอกชนไปร่วมงานมากถึง สามสิบหก แห่ง
นำเสนอบริการทางการเงินและก็การลงทุนให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
รวมทั้งในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงของทางภาคอีสานตอนล่างนะครับก็ครอบคลุมหกจังหวัด
ประกอบไปด้วยนครราชศรีมาขอนแก่นชัยภูมิบุรีรำสุรินทร์แล้วก็มหาสารคาม
นายสันติวิริยามรังสฤษนะครับเป็นประธานจัดงานมหกรรมการเงินโคราชครั้งที่
การว่าปีนี้จะได้รับความสนใจจากประชาชนชาวโคราชรวมทั้งจังหวัดใกล้เคียง
ใช้บริการภายในงานเช่นเดียวกันกับปีที่ผ่านมาครับ
ที่มียอดธุรกรรมทางการเงินลงทุนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัด
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงกว่า หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านบาท
ท้อนถึงการขยายตัวของเศรษฐกิจด้วย
ภายในงานมีโปรโมชั่นครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่หลากหลาย
สินเชื่อบ้านปลอดดอกเบี้ยนานสามเดือน
สินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า เท่านั้นเองนะครับนานหนึ่งปีเลย
แล้วก็เงินฝากปลอดภาษีอัตราดอกเบี้ยร้อยละ
ก็ถือว่าค่อนข้างให้ผลค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ